อีกหนึ่งเหตุการณ์ยิงกันตายเหมือนกันที่จังหวัดแพร่แต่คราวนี้สามศพเน้นๆเลยนะคะ
คือเกิดขึ้นกลางที่ประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านคุณลุงวัยหกสิบเอ็ดปีคนนึงเนี่ย

ประเด็นเรื่องการฟ้องร้องหมินประมาท
แต่ปรากฏว่าพอฟ้องไปแล้วเนี่ย

โมโหแกควักปืนออกมาแล้วจ่อยิงทั้งผู้ใหญ่บ้านกับคณะกรรมการอะ

จะเอาไปยิงอายการที่ไม่ยอมฟ้องคดีของแกต่ออีกค่ะ
ญาติแล้วก็ครอบครัวผู้เสียชีวิตคือไม่มีใครทำใจได้นะ
ทุกคนช็อกแล้วก็เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียงตะโกนบอกใครใครทำครับ

แล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ช็อกไปตามตามกันเพราะว่า
เห็นคนถูกยิงเสียชีวิตต่อหน้า
สามศพนี้เนี่ยนะคะเป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคน
ชื่อก็คือนายเศรษฐนีเสนะสุธิพันธ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลเหมืองหม้อ
คนนี้ถูกยิงล้มขาข้างขวาเนี่ยยังพาดคาเก้าอี้อยู่เลย
คนที่สองนายชะลอพุทธวงศ์อายุหกสิบปีคนนี้เป็นกรรมการกองทุนหมู่บ้าน
คนที่สามคือนางแสงทองบุญสุวรรณอายุหกสิบสามปีเป็นกรรมการกองทุนหมู่บ้านเหมือนกัน
ทุกคนถูกยิงเข้าที่หัวนะคะลักษณะคือจ่อยิงทั้งหมด
มือปืนคือนายพิทักชัยอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะก่อเหตุเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
นายธนวัฒน์พุทธิเมธารักษ์ประธานกองทุนหมู่บ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็มีการเรียกประชุมคณะกรรมการแล้วก็นัดรวมตัวกันทุกวันที่สิบของเดือนเป็นประจำอยู่แล้ว
เพื่อที่จะรอเก็บเงินออมเงินสะสมแล้วก็เงินชาปนกิจต่างของหมู่บ้าน
ที่สาราหมู่บ้านจุดเกิดเหตุคนขวามือนี่คือคนก่อเหตุนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยก็นัดกันมาทุกคนก็มากันครบคอยรับเงินของชาวบ้านตามปกติ
จากนั้นก็เห็นนายพิทักษ์ชัยคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาดูลาดเหล่ารอบหนึ่งแล้ว
เหมือนจะมาดูว่าเป้าหมายมาครบหรือยังอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของประธานอะนะ
ว่าเขาขี่มารอบหนึ่งแต่ตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านอยู่กันเยอะเขาก็ขี่ออกไป
จากนั้นย้อนกลับมาอีกรอบตอนที่คนน้อยลงกว่าเดิมหน่อย
พอเห็นว่าทุกคนมาครบก็เดินเข้ามาในสาราค่ะ
อันดับแรกเขายกมือไหว้นะ แต่ไม่ได้ทักทายนะคะ ยกมือไหว้ก่อน
ยกมือไหว้แล้วบอกว่าขอโทษใครที่ไม่เกี่ยวข้องขอให้อยู่เฉย
แล้วหยิบลูกโม่จุดสามแปดจ่อหัวนายเศรษฐนีผู้ใหญ่บ้านเลย
คือตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านเองก็ยังไม่มั่นใจยังตกใจอยู่ก็ยังเอ่ยปากถามออกไปเลยว่า
เฮ้ยนี่ปืนจริงหรือปืนปลอมเนี่ยเท่านั้นแหละค่ะ
เสียงดังปั้งกระสุนทะลุศีรษะผู้ใหญ่ไปเลยลั่นไกลทันที
จากนั้นก็เดินไปไล่ยิงนายชะลอแล้วก็นางแสงทองก่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปค่ะ
เพราะว่าดูดูแล้วปลอดฝนนี่เนี่ยเพราะตอนแรก นี่ฝนหนักเลย พอสายๆมามันจะเหลืออยู่ประมาณสองสามคนเนี่ย ก็จะเหลือแต่ คนกลาง อืมตอนนั้นประมาณสักสิบโมงนะ ประมาณสักสิบโมง ครับ อืม ครับครับแต่รอบแรกเขาเข้ามาตอนกี่โมงครับผอ อ๋อ มารอบหนึ่งแล้วก็จนกระทั่งแหมรอบมาก็คือ ซีซีมายิงเลย ใช่ เดินเข้ามาก็มายิง คอนเลยมั้งครับ ใช่ คือแกยังบอกเลยว่าคนที่บอกเกี่ยวข้องอยู่เฉยๆนะ

เพราะนั่งอยู่ระหว่างผู้ตายคนที่สองกับคนที่สาม

แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
นัดแรกยิงผู้ใหญ่บ้านล้มลงไปแล้ว
คนก่อเหตุก็เดินมาหาคนที่นั่งข้างซ้ายกับข้างขวาเธอ

แล้วก็เอาปืนจ่อหัวไล่ยิงไล่ยิงไป
บอกเสียงปืนนัดแรกพอมันดังลั่นขึ้นมา
นะเธอรีบเอามือปิดหูแล้วก็ก้มลงใต้โต๊ะเลย

ค่ะ นั่งอยู่กลาง นั่งอยู่กลางเลยแล้วเขามายังไงคะตอนนั้นเราทำอะไรอยู่เขาเดินเข้ามาเลยค่ะ
องทุนด้วย คิดว่ามาถึงเขาก็ชักปืนเลยเหรอคะ
ถามถึงสาเหตุที่เขาก่อเหตุอุกอาจขนาดนี้
หลายคนก็ให้ความคิดเห็นตรงกันนะคะ

เรื่องที่มีเรื่องฟ้องร้องคดีหมินประมาทกัน
คือคนก่อเหตุนะคะเขาไปฟ้องผู้ตายทั้งสามคนที่เป็นกรรมการหมู่บ้าน
กรณีเรื่องหมินประมาทแล้วก็มีการตอบโต้กันในไลน์กลุ่มหมู่บ้าน

แล้วปรากฏว่าคดีที่เขาขอฟ้องไปเนี่ยอายการสั่งไม่ฟ้อง

แต่ทีนี้อย่างที่บอกพอเขายิงสามศพเสร็จแล้วเขาบอก
เขาจะไปยิงอายการด้วยที่สั่งไม่ฟ้องแล้วไปจริง
นายพิทักชัยที่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปไม่ได้หนีนะคะ
ไปหาอายการที่สำนักงานอายการจังหวัดแพร่ค่ะ
สะพายกระเป๋าไปด้วยแล้วในนั้นเนี่ยมีปืนที่ใช้ก่อเหตุใช่ไหม
จุดสามแปดลูกโม่แล้วมีระเบิดค่ะ โอ้โห
ไปถึงปุ๊บขอพบอายการที่เป็นเจ้าของคดีเลย
เคราะห์ดีอายการคนนั้นไม่อยู่ค่ะครับ
ก็เลยรอดนะคะนายพิทักษ์ชัยก็ไม่ได้เจออายการคนที่ตั้งใจจะมาเจอ
ไม่รู้แหละว่ามาเจอเพื่อมาคุยหรือมาทำอะไรนะคะ
อืมก็ตัดสินใจเดินออกไปแล้วก็วางกระเป๋าทิ้งเอาไว้
เพื่อสอบสวนเลยนี่ค่ะกระเป๋าที่เขาหิ้วไปน่ะดูสิ

หายอาการคือเอาระเบิดมาด้วยมีไฟแชคพร้อม
แล้วก็มีปืนอยู่ในกระเป๋าด้วยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็เก็บกู้ไปแล้วอย่างปลอดภัย
ช่วงเย็นก็นำตัวนายพิทักษ์ชัยมาสอบสวนนะคะก็มีการพูดคุย
เขามีการพูดคุยกับทีมข่าวด้วยนะบอกว่าเขากดดัน
กดดันมานานเพราะเขาถูกกลั่นแกล้งจากผู้ตาย
แต่ที่ไปหาอายการอะไม่ได้จะไปฆ่านะครับ
จะไปมอบตัวเพราะกลัวโดนวิสามันฆาตกรรม
ส่วนระเบิดถามว่าถ้าจะไปมอบตัวแล้วพกระเบิดไปทำไม
อ๋อไม่ได้พกไปมันอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้ว

มันกดดันมานานแล้วครับ เรื่องอะไรอะครับพ่อ เรื่องการแกล้งกันทุกอย่าง แล้วแล้วขอแก้ข่าวนะผมไม่ได้ไปฆ่ากิการนะ
ผมจะไปมอบตัวที่นู่นเพราะถ้ามามอบ
ที่นี่ผมกลัวเขาวิสามัน เพราะว่า พกพกระเบิดไปเพราะอย่างนั้นที่ไปให้การ ที่ที่พก เดี๋ยวบอกให้ไปไปเอาไปเอาไป อะไร เอาก็มันอยู่ในกระเป๋าผมอะ
เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจก็ยังคงสอบสวนอยู่นะคะ
แต่ที่แน่แน่โดนไปหลายข้อหาเลยค่ะทั้งฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
มีวัตถุระเบิดแสวงเครื่องไว้ในครอบครอง
พาอาวุธปืนไปในหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ยิงปืนในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ